จังหวัดสมุทรสาครกันหน่อยเพราะว่าปีนี้เนี่ยค่ะ
ก็จัดงานยิ่งใหญ่ครบรอบหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดปี
ครับ มีขบวนเรือมาร่วมกว่าห้าสิบลำเลยค่ะ
งานใหญ่ขนาดไหนไปดูด้วยตาเราเลยนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศในงานย้อนรำลึกหลวงพ่อปู่
วัดโกรกกรากครบรอบหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดปีที่วัดโกรกกรากอำเภอเมืองสมุทรสาครนะคะ
งานนี้จัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อปู่วัดโกรกกราก
ที่เป็นที่เลื่อมใสสัทธาของชาวสมุทรสาครและจังหวัดใกล้เคียง

เออไปร่วมงานด้วยค่ะ
งานใหญ่ยิ่งขนาดนี้นะงานเขาจัดหลายอย่างมีกิจกรรมมากมายเลย
ความพิเศษที่จัดเพิ่มขึ้นในปีนี้ก็คือว่า
มีการแห่องค์หลวงพ่อปู่ทางบกและทางน้ำเป็นครั้งแรก

ชาวบ้านที่รอต้อนรับขบวนของหลวงพ่อเนี่ยก็จะโปรยดอกไม้แบบนี้ไปด้วย
ซึ่งการแห่หลวงพ่อปู่ทางบกทางน้ำนี่นะคะ
ก็จะนำโดยเรือตรวจการกองทัพเรือหมายเลขเก้าสิบหก
พร้อมกับเรือประมงอีกกว่าห้าสิบลำ
มาเข้าร่วมขบวนในแม่น้ำท่าจีน
เพื่อที่จะนำขึ้นเทียบท่าที่ท่าเรือหน้าวัดโกรกกรากนั่นเองนะคะ
ทีนี้เล่าถึงตำนานหน่อยเพราะว่าหลายคนอาจจะแบบยังไม่ทราบ
คือในอดีตบ้านท่าฉลอมและบ้านท่าจีนนี่นะคะ
เป็นเมืองทำมาค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้าของชาวจีน
สมัยนั้นก็ใช้เรือสัมเภาใบสองเสา
สัมเภาใบสองเสานี้นะคะบรรทุกสินค้าเข้ามา
พอเรือแล่นผ่านหน้าวัดกรกกราก
เขาก็จะจุดประทัดไหว้หลวงพ่อปู่ทุกครั้ง
แล้วเขาก็เพราะว่าเขาขายดีค่ะคุณครับ
ขายหมดอย่างรวดเร็วแล้วก็ยังเดินทางปลอดภัยด้วย
พอเดินทางกลับก็จะจุดประทัดไหว้หลวงพ่อปู่อีกครั้ง

ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวจีนสืบทอดกันมาอย่างต่อเนื่อง
และปีนี้นะคะก็มีการจัดงานปิดทอง
เป็นงานประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
เขากำหนดจัดขึ้นวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ดมกราคม
เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนคนทั่วไปนักท่องเที่ยว
ไปร่วมนามัศกาลหลวงพ่อปู่วัดกรกกรางรวมไปถึงไปปิดทองกันด้วย
เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นการบอกบุญในช่วงต้นปี
ให้ได้รับปีใหม่กันเป็นสิริมงคล
ทำมาค้าขายก็จะได้เห็งร่ำรวยรุ่งเรือง
หรือว่าใครอยากจะไปขอพรเสริมสิริมงคล
ไปกันได้ช่วงนี้เขายังจัดงานใหญ่อยู่นะจ๊ะ
ถึงยี่สิบเจ็ดมกราคมที่วัดโกรกกรากอำเภอเมืองสมุทรสาคร
ยี่สิบเจ็ดมกราคมก็ช่วงปลายเดือนนี้
ปลายเดือนใช่วันอาทิตย์ปลายเดือนนะ

ทำมาค้าขายชาวจีนหรือชาวไทยก็แล้วแต่
ไปขอพรเพื่อความสิริมงคลกัน